หลายคนไม่ได้ไปทำงานตอนนี้เพราะว่าพิษโควิดค่ะ
และอุปกรณ์การทำงานมันก็ดูจะเหมือนไม่มีค่า
หลายคนบอกว่าถ้ามันจะนิ่งอยู่เฉยแบบนี้
ทำเงินให้ฉันหน่อยสิด้วยการเอาไปจำนำ
หลายคนค่ะเอาอุปกรณ์ที่ก่อนหน้านี้เคยเลี้ยงชีพตัวเองเนี่ย
ไปจำนำผู้ว่าราชการจังหวัดเลยบอกว่าทำแบบนั้นไม่ได้
ในฐานะที่ผมเป็นพ่อเมือง ผมจะจัดการให้พวกคุณเองด้วยการแอบไปไถ่ถอน
อุปกรณ์การประกอบอาชีพของประชาชนในพื้นที่จังหวัดเลยค่ะ
แล้วก็เอากลับมามอบให้เนี่ยนะคะ ผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งโพสต์ภาพ
แล้วก็ข้อความเป็นเรื่องราวของนายชัยวัฒน์ชื่นโกสุมผู้ว่าราชการจังหวัดเลย
ต้องเข้าโรงจำนำตอนแรกหลายคนตกใจ
ผู้ว่ามาโรงจำนำนึกว่าผู้ว่าเดือดร้อนเปล่าค่ะ
ผู้ว่าจะมาคลายความเดือดร้อนค่ะไปถ่ายของให้กับชาวบ้าน
ท่านผู้ว่าไปไถ่สิ่งของที่จำเป็นในการดำรงชีพและอุปกรณ์เครื่องมือหากินของแต่ละคน
เช่นเช่นอะไรบ้างสว่านไฟฟ้าหินเจียหม้อหุงข้าว
ที่ชาวบ้านเอามาจำนำนึกภาพสิถ้าสมมุติว่าโควิดมันหายไป
และบรรดาช่างต่างที่เอาสว่านไฟมาจำนำไว้เอาแล้วกลับไป
จะเอาอุปกรณ์ไหนทำมาหากินเนี่ยบางคนเอาหม้อหุงข้าวไปจำนำเนี่ยนะคะ
ตอนนี้ใช้อะไรอะใช้อะไรหุงข้าวกินเนี่ยนะคะ
แล้วก็กลับเอาไปให้ประชาชนได้ทำมาหากินเลี้ยงชีพต่อไป
อกจากนี้ค่ะผู้ว่าบอกไม่พอเอาไปอีก
เอาข้าวสารเอาไข่ไก่เอาบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไปด้วย
ผู้ว่าทิ้งท้ายนะคะไม่ต้องบอกพี่น้องประชาชนนะ
ว่าใครเป็นคนถ่ายของให้แต่ให้บอกว่า
หากจะตอบแทนคนถ่ายของให้ไปทำประโยชน์ให้กับสังคมแบบไหนก็ได้ที่ตัวเองถนัด
หรือถ้าวันหนึ่งลืมตาอ้าปากได้แล้วก็คืนค่าถ่ายของก็ได้นะ
โอนเข้าบัญชีโรงพยาบาลไปอีก
คำว่าคืนไม่ได้คืนให้กับผู้ว่านะ
ให้คืนให้กับโรงพยาบาลไปสมทบทุนสร้างตึกใหม่ของโรงพยาบาลค่ะ
นายชัยวัดผู้ว่าราชการจังหวัดเลยเมื่อปีหกศูนย์นะคะ
เคยเรียกเสียงฮือฮามาแล้วครั้งหนึ่งในโลกโซเชียลมีเดีย
ตอนนั้นท่านปั่นจักรยานคู่ใจไปทำงานท่านนี้แหละคนเดียวกันที่เคยเป็นข่าวดังๆเนี่ยนะคะ
ท่านติดดินมากนะคะท่านปั่นจักรยานคู่ใจไปทำงาน
มีคนถ่ายภาพแล้วเอาไปโพสต์ลงในโลกโซเชียลมีเดีย
ครั้งนั้นก็ได้รับคำชื่นชมมาแล้วครั้งหนึ่งครั้งนี้คุณ
พ่อเมืองน่ารักพ่อเมืองมีวิสัยทัศน์เนี่ย
ลูกเมืองก็มีชัยไปกว่าครึ่งนะอันนี้จังหวัดเลย จังหวัดเลย
พ่อเมืองที่ลำปางก็น่ารักพ่อเมืองหมูป่า
ตอนนี้กลายเป็นพ่อเมืองโควิดไปแล้วนะคะ